ข่าวแรกวันนี้ค่ะ ขอเริ่มกันที่ตัวแม่คุณอ้ำพัชรา

ปีนี้ฮอตจริงนะคะและยิ่งล่าสุดนะ
เดินสายรับรางวัลทีเดียวนะคะ
แต่ว่าก็มีกลิ่นดราม่าตุตุตุตามมานะคุณผู้ชม
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรางวัลนะคะ
แต่ว่าไม่รอช้านะคะออกมาเคลียร์ประเด็นดราม่านี้
สดร้อนเลยค่ะเมื่อวันก่อนค่ะ
เจ้าตัวนั้นเดินออกจากวงสัมภาษณ์ค่ะ
ขณะร่วมเฟรมกับเบลล่ารานีแล้วก็ณเดชน์คุกิมิยะ

จนถูกเมาส์ว่าอยู่ต่างช่องหรือเปล่า
ไม่สามารถจะสัมภาษณ์ร่วมกันได้หรือเปล่านะคะ
จริงไหมไปถามอ้ำค่ะคุณอ้ำขอเคลียร์ค่ะ

บางคนบอกว่าเป็นค่ายหรือเปล่ามันไม่เกี่ยวกับค่ายอะไรเลย

ก็ต้องให้เกียรติสัมภาษณ์เขาไปสิอะไรอย่างนี้
มีความรู้สึกว่าเขาไม่ต้องมายืนรอทำไมอะ
สัมภาษณ์น้องเลยค่ะคือไม่อะไรเลย
บางคนบอกเอ๊ะช่องหรือเปล่าบอกไม่เกี่ยวค่ะ

เคลียร์ชัดนะคะว่าไม่มีดราม่าข้ามช่องแน่นอน
เพราะอะไรคุณอ้ำก็ของเธอนั้นทำหน้าที่แล้ว

เออนะคะจะให้เธอจะยืนอยู่ทำไมอะไรอย่างนี้

หลายคนอยากรู้จริงพี่อ้ำเมื่อไหร่

คือมีข่าวมาว่าผู้ใหญ่ส่งบทสร้อยนาคีมาให้พิจารณาค่ะ
เจ้าตัวขอแบบอุบเอาคำตอบไว้ก่อนแล้วกันนะคะ
รวมถึงค่ะยังบอกว่ามีละครอีกหลายเรื่องเลยนะ
หลายเรื่องเลยที่ส่งมาให้เลือกค่ะ
ก็ยังเล็งไว้อยู่ในใจเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม
ยังเลยค่ะก็ยังดูหมดค่ะ
แต่ถ้าถามว่าอยากร่วมงานพี่ตุ๊กตาไหมอยากแน่นอนค่ะ

ก็มีดูอยู่ หลายเรื่องเหมือนกันนะคะ

แต่เดี๋ยวค่อยบอกอีกทีว่ามันเป็นเรื่องอะไรกันแน่อะไรอย่างนี้
สร้อยนาคีของพี่ตุ๊กตานี่ก็น่า อยากเล่นของพี่ตุ๊กตาอยู่แล้วค่ะ
คือก็รอดูก่อนเนอะ คุณผู้ชมค่ะ

นั่นแหละค่ะแต่ว่าเธอบอกแล้วว่าเธอมีบทในใจอยู่แล้ว
แต่ว่าต้องรอนิดหนึ่งแล้วกันว่าจะเป็นบทบาทอะไรนะคะ